แน่นอนล่ะฮะการที่ได้อยู่กับบ้าน
อยู่กับเตียงที่เรารักมันมีความสุข

คุณกลับมาจากการทำงานเหนื่อยหรือ
คุณอยากจะโดดลงไปบนเตียงมันมีความสุข

เล่นไม่ดูแข้งดูขาตัวเองก็พังสิครับ

เฮ้ยมีความสุขจังเลยกลับบ้านตัวเตียง

ต้องมาไล่เก็บไอ้เศษที่มันแตก

โอ้โหเอ้ยก็คุณขายาวไป
ไม่ต้องยกขาสูงบนที่นอนขนาดนี้ก็ได้ค่ะ

เตียงมันเด้งเราก็ทิ้งตัวลงไปแล้วมันหมุนไปหมุนมา
เออมันก็มีความสุขดี เตียงที่บ้าน ของผมเองมันมันก็จะเด้งๆประมาณนี้ เตียงที่ไหนเด้ง ค่ะ
แต่เห็นอย่างนี้แล้วก็อย่าได้ทำแบบนี้ ดิฉันเป็นห่วงโคมไฟ ขอบคุณคุณชิสา โอเค โคมไฟที่บ้านเขา